ตอนนี้เราก็ต้องสู้กันด้วยการป้องกันตัวเอง
หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยนะคะ
แต่อย่างที่เรารายงานกันอย่างต่อเนื่องหลายคนน่าจะทราบข่าว
ทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเขามีการแจกวัคซีนให้กับประชาชนแล้ว
สหรัฐอเมริกาเนี่ยแจกวัคซีนให้ประชาชนมาประมาณสองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ
ถึงแม้จะมีข้อมูลออกมาว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกัน

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
จุฑามาศ อรรถเศรษฐ์ พยาบาลวิชาชีพคนไทย
ที่ทำงานในสหรัฐมาแล้วกว่า สี่สิบแปด ปี
เป็นหนึ่งในสองล้านคนที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
เธอเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

แต่ทางโรงพยาบาล Northwest Hospital Center ในรัฐแมริแลนด์
ยังคงต้องการกำลังทางการแพทย์ ยังไง
บ้างคะหลังจากได้รับ ไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีเลย ตอนที่ฉีดฟลูเนี่ยยังยังปวดแขนนะ ปวดแขนสองสาม
วัน แต่ฉีดยานี่ไม่มีอาการปวดแขนไม่มีอาการอะไรเลย อืมคือก่อนที่

ถามมาเนี่ยว่าเรามีเราแพ้อะไรหรือเปล่า เราเคยฉีดวัคซีนอะไรมา
ได้เนี่ยตอนนี้ส่วนมากเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นพวกพยาบาลกับหมอเนี่ย ทุกคนอยาก
จะได้ ทุกคนอยากที่จะรับ วัคซีน ใช่ ในฐานะที่เป็นพยาบาลเนี่ยเราก็ดูว่าส่วนมากเนี่ยเราก็ต้องเอาจำนวนมาก
ด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปีและยังคงทำงานในสถานพยาบาล
กลุ่มแรกซึ่งเธอไม่รู้สึกลังเล
กับการรับวัคซีนครั้งนี้เพราะทำงานสายนี้มานาน
และเคยทำงานกับทางโรงพยาบาลจอห์นฮอปกินส์กว่า สิบแปด ปี
จึงทราบดีว่ากว่าองค์การอาหารและยาสหรัฐ
จะรับรองวัคซีนแต่ละครั้ง
ต้องมีความปลอดภัยในระดับสูง
แต่ถ้ามันอยู่ในแค่หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ยังดีกว่า
ป้าเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยสายเลือดใช่ไหม
เราก็ชอบช่วยช่วยช่วยคนมาอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นคือทำดีกว่าไม่ทำ
ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้
จุธามาจะได้รับวัคซีนเข็มที่สอง
ซึ่งถือว่าได้ป้องกันตัวเองแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบห้า
แต่ยังคงยืนยันที่จะป้องกันตัวเอง
ด้วยการรักษาสุขอนามัยและสวมใส่หน้ากาก
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด

ได้แจกจ่ายวัคซีนทั่วแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านโดส
โดยคาดการณ์ว่าการฉีดวัคซีน
จะช่วยชะลอการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่มียอดผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ ยี่สิบ ล้านคน
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสหรัฐอเมริกา

ก็จะต้องมาถึงประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ